คุณผู้ชมครับมีครอบครัวหนึ่งจริงแล้วเขาทำงานอยู่ชนบุรีนะฮะ
แล้วเขากลับบ้านไปช่วงก่อนปีใหม่
แล้วพอกลับบ้านไปปุ๊บโควิดรอบใหม่มันมา
ก็กลับมาที่ชนบุรีไม่ได้ชนบุรีเองก็เป็นพื้นที่เสี่ยงสูงด้วย

รถตุ๊กที่จอดอยู่หน้าบ้านสามคันถูกโจรงัดหมดเลย
แล้วมันเอาแบตเตอรี่ไป กลับมาสตาร์ทรถทำมาหากินไม่ได้นะครับ
ตำรวจสภศรีมราชาที่ชนบุรีไปตรวจสอบบ้านเลขที่ สามร้อยยี่สิบสองทับสามสี่หนึ่ง เห็นไหมฮะ
ไอ้ตัวกุญแจข้างหน้าตัวล็อกมันก็ตัดนะฮะ
อันนี้คือหมู่บ้านพฤกษชาติสองตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาครับ
นายพจนสิทโทอายุห้าสิบเอ็ดปีเขาแจ้งตำรวจไปว่าเขาถูกงัดบ้านนะ
แล้วก็รถตุ๊ก๓คันถูกถอดแบตเตอรี่ออกไปสองคัน
แล้วก็มีร่องรอยงัดแงะความเสียหายประตูรั้วก็ถูกตัดออกไปด้วย
นายพจนบอกว่าได้พาครอบครัวกลับไปบ้านเกิดที่ศรีสะเกด
ตั้งแต่ยี่สิบสี่ธันวาคมก่อนปีใหม่ล็อกบ้านดีเลยทั้งด้านนอกด้านใน
รถก็จอดอยู่ในบ้านนะฮะเพราะว่าพอกลับไปเนี่ย
มีการแพร่ระบาดชนบุรีหนักก็เลยอยู่นู่นนะฮะ
ศรีสะเกดยาวเพิ่งจะกลับมานะฮะกลับมาไม่ได้
รอให้ดีขึ้นก่อนแล้วก็กลับมาเมื่อคืนนี้เองสามทุ่ม
ถึงบ้านที่ชนบุรีอ้าวประตูถูกตัดถูกงัดรถตุ๊ก
เนี่ยเบาะเปิดมาแบตเตอรี่หายหมดเลยนะฮะ
เชื่อมก็หายหมดเลยครับคุณผู้ชม
ตำรวจเลยคาดว่าคนร้ายน่าจะเพิ่งลงมือเพราะอะไร
เพื่อนบ้านเพิ่งได้ยินเสียงสตาร์ทรถตุ๊ก
ในวันที่ยี่สิบเจ็ดก่อนที่เจ้าของบ้านจะกลับมา
ก็เลยรู้ว่าน่าจะมีการขโมยแบตเตอรี่ไป
ตำรวจก็จะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะเข้ามาก่อเหตุและหลบหนี
ใครที่เพิ่งจะทิ้งบ้านไปในช่วงโควิด
ไม่ได้กลับมาให้เพื่อนบ้านไปดูซิ
พอกลับมาแล้วตรวจสอบซิว่าข้าวของยังอยู่ครบหรือเปล่า
อย่าเกิดเหตุการณ์ฝากบ้านไว้กับโจรนะ เออนะครับ